ถ้านำเข้ามาโดยไม่เสียภาษีก็ถูกยึดถูกจับไปนะครับ
ที่กำลังเป็นสินค้ายอดฮิตในโลกโซเชียลระหว่างการแถลงข่าวจับกลุ่มนะครับ
นักท่องเที่ยวชาวไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสงขลา
ที่เดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียแล้วก็หอบรังแบบนี้แหละ
เพื่อนำมาจำหน่ายในเมืองไทยจำนวนถึงสิบรัง
สงสัยแน่นอนล่ะคนอะไรมากับกล่องสิบหลัง

นายพิพบพุทธศุกร์นักวิชาการศุลกากรชำนาญการประจำด่านสะดาวจังหวัดสงขลา
แต่ละครั้งของกลางมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท
มีต้นทางผลิตจากประเทศไนเจรีย

จึงมีการสั่งซื้อแบบพรีออเดอร์จำนวนมากนะครับ
ผู้ค้าหัวใสก็ต้องการกำไรมากจึงใช้วิธีการลักลอบนำเข้า
ทางสุรกากรก็มีคำสั่งให้มีความเข้มงวดเป็นพิเศษ
ก็บอกว่าเพื่อไม่ให้ประเทศเสียประโยชน์ด้านภาษี
ทำไมเขาไม่เอาเข้ามาให้ถูกกฎหมายเลยในไทย?
นิยมกันมากหรืออาจจะเป็นเขาอาจจะเกรงว่าจะนิยมกันช่วงเวลาหนึ่งหรือเปล่า
แต่ว่าเตือนคนไทยที่ต้องการซื้อสินค้าชนิดนี้นะครับ
สามารถนำเข้ามาได้นะแต่ไม่เกินสองชิ้น
ซื้อมาทานในครอบครัวนั่นแหละสรุปแล้ว
เหมือนกับสินค้าชนิดอื่นนะ
อันนี้ก็สองชิ้นนี่คือชิ้นเล็กชิ้นเล็กเท่านี้หรือว่าถุง
ถุง ชิ้นเล็กเท่านั้น โอ้
นี่เอามาแค่นี้ นะครับ น่าสงสาร
แต่ว่าถ้าเอามาอย่างถูกต้องก็ต้องจ่ายภาษีด้วย